ฉันไปหมาเกาเหมือนว่าข่าวล่าสุดอะฉันอยู่ในร้านชุดชั้นในอะสองชั่วโมง

หมื่น ว้าย เฉพาะค่าชุดชั้นใน

เอามาใส่หรือมาดูว่านี่เป็นสมบัติของเรา
มันเป็นเคล็ดลับไม่มีตำราเล่มไหนเขียน

มีทฤษฎีอะไรแบบนี้เรารู้เรารู้จากการที่เราเป็นหมอดูมานานใช่ไหม

มันจะซื้อสะสมเอาไว้นะตู้เลยนะ
ทีนี้คนเกิดราศีมีนใครบ้าง
มีเกรทวรินทร ใช่บอมธนินหมากปรินจอยลิลานีพี่จอยเป็นไหม สะสมรองเท้าจริง
ก็น่าจะนะ ไม่รู้ และคนเกิดราศีนี้นะ
กันพิจิกและมีนเนี่ยอาพับรัก
มีคู่ดีกับเขาไม่ค่อยได้หรอก หรือมีได้ก็ไม่ค่อยจะดี ใครบ้างนะ
นี่ไง ไม่ เคย เอาคุณแม่ไงพิจิกไง มักอยู่เป็นโสด
นี่บางทีรักกันแทบจะ โอ้โหปานจะกลืนกินนะ

โอ้โหเวลาแตกโพละ
แบบโอ้ย ปี สองพันห้า

ที่ทำและเป็นไปด้วยตัวเอง

เหรอ เป็นเพราะตัวเองอย่างเดียวเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าอยากจะทำอันนี้

คิดไอเดียได้เออออกเงินให้หน่อยสิ

ลุยให้หน่อยสิมดดำเอ้ยไอเดียนี้ดีดีกว่า

ราศีมีนเนี่ยโอ้โหนี่พูดไม่ได้
เรารู้จักทั้งคนทั้งพระมากมาย

โอ้โหนี่ลึกซึ้งนะมันแปลว่าอะไร

นอมินีในการไปดำเนิน
บริหารจัดการเพราะถ้าตัวเราทำเจ้านาย

ไม่ได้ไม่ได้ ถ้ามันไม่ทำไม่ใช่ของฉัน
ไม่ทำแต่ถึงเวลาปุ๊บแบ่งเงินให้

เพราะฉะนั้นราศีมีนแสดงว่าอย่าลงทุน
อย่าลงทุน เรื่องความรักเหรอฮะ

ถ้าราศีมีนได้คู่ลักษณะต่อนี้
ชาวต่างชาติต่างภาษาพ่อม่าย
แม่ม่ายลูกกำพาคนพิกลพิการง่อย
เปียเสียขาอย่างใดอย่างหนึ่งคนเคยถูกข่มขืน

พอได้ แบบนั้นน่ะ เข้าใจไหม

ไปทำบุญยังไงคะ แองจี้ถาม
นางถามว่าทำบุญที่ไหนคะดวงหล่อนเหรอ?

นี่เลยราศีมีน

เนื่องจากทำงานกับอาจารย์ลักษณ์ทุกอาทิตย์

ทำไมคุณไปรวบรวมสถิติยังไงฮะ

คือรวบรวมอะไรมาก็ได้

แต่ผมไม่ทำอย่างนั้นผมต้องมานั่งนึกว่า

นี่คือคนดังคนไม่ดังใครบ้างรอบตัวเรา

ปีนี้เขาเกิดอะไรเกิดขึ้นดวงนี้เป็นดวงชะตาของราชการที่๕

เรื่องราวเป็นอีเวนต์เป็นเหตุการณ์เขียน
อัดเทปแล้วให้คนแกะเข้าใจไหมพี่มาการ

ปีนี้เนี่ยมันต้องไปไหว้พระอย่างนี้ มันจะมีหมดเลย

ควรหาโอกาสไปกุฏิเจ้าคุณทงชัย
ไปรับน้ำมนต์ ไปไหว้พระสุนทรีวานี

ควรหาโอกาสไปไหว้พระปางป่าเลไล

พระปางปรายที่ขลังนะมีอยู่สามที่นะ
หนึ่งอยู่ที่วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี
สองอยู่ในองค์พระปฐมดี
ไปพระปฐมเจดีเข้าไปปุ๊บเจอพระร่วงโรจนฤทธิ
เข้าไปด้านในเจอพระปางป่าลายองค์ย่อมสวยงาม
รัชกาลที่หกศรัทธารัชกาลที่หกศรัทธามากนะ
อีกองค์หนึ่งอยู่ที่จังหวัดนครศรีมา
ผมก็จำชื่อวัดไม่ได้แต่เป็นหลวงพ่อพระปางบารายที่ใหญ่มาก

คนที่เมื่อกี้บอกดวงไม่ดีดวงไม่ดีกันเนี่ย
มีวิธีแก้เคล็ดบางทีก็บอกให้ไปปล่อยปลา
ไปช่วยชีวิตปลาจากตลาดอาจารย์ว่าไง
ไอ้การเราไม่รู้นะปลาเนี่ยหมายถึงว่า
ปลาเวลาเขาจับมาจะขายนะพี่ม้า
เขาจะร้อยเหงือกเขาจะเชือกร้อย
พอมาถึงตลาดเขาก็หลุดพลึด

แต่เขาบอกมีบางอันที่ยังไม่ได้เจาะ
ไม่ได้เจาะเอาไปปล่อยปุ๊บลงน้ำเน่า
ตาย คือคือคือ
อย่าไปคิดตามปัญญาเรา
การสร้างบุญต้องพูดถึงเรื่องของการมีปัญญา

ทานศีลภาวนา
ทำบุญด้วยการฟังธรรมะให้ธรรมะนะ
ทำอนุโมทนาพอยินดีไม่อิจฉา
ใครให้อภัยอโหสิกรรมมันมีบุญหลายแบบหลายรูปอย่าง
ทีนี้เวลาทำเนี่ยมันต้องมีการศรัทธา
มีน้อยทำน้อยมีมากทำมากอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน

เราต้องยึดมั่นในคุณงามความดีประเทศเรามีอะไร

อยู่ด้วยพระพุทธศาสนาอยู่ด้วย
อิสลามพรามฮินดูซิก

ปรารถนาให้ทุกคนเป็นคนดี

เราเป็นคนดีเราอย่าเอาอารมณ์เราไปร่วม

เป็นทะรวมใจคนไทยทั้งชาติ

เพราะฉะนั้นประเทศเรามีมงคลนี้

มงคลคุ้มรักษาต้นปีก็ไปไหว้พระทำบุญ
พี่ม้าก็ชวนเพื่อนไปมดดำก็ชวนกิ๊กกุ๊ก

ปีนี้มีแล้ว ปีนี้มีอาจารย์ลักษณ์บอกมี

ดับแรกทำไม ไม่ทำงานแล้ว
บุญเนี่ยเราจะต้องมีความสุขกับการทำ
หมายถึงว่าทำแล้วรู้สึกว่าปิติสุขในใจ
เมื่อทำเลยรู้สึกชื่นใจจริงหนอ

วัดหลายวัดเนี่ยเป็นวัดที่มีมานาน

ไปชมแล้วไปกราบเราทำไมไม่มองล่ะ
วัดนี้แต่บอกอาจารย์ทำไมไม่พาไปวัดจนๆบ้าง

ที่อาจจะมีเพียงแค่หลวงตาหนึ่งรูป

มีพระเรียนประเรียนธรรมหนึ่งถึงเก้าประโยคอยู่สามร้อยรูป

ป่าก็จริงแต่ว่าเขาไม่ต้องการสิ่งสร้างใหญ่โต

เข้าใจไหม ใช่ไหมหลวงตามหาบัวสิ้นแล้วมันก็ไม่ จริง

มันก็มีแค่สงบเรียบพอประมาณ

เข้าใจ แต่ขอสรุปสักนิดนึงครับวัน

คุณมีแรงเท่าไหร่คุณมีพลังเท่าไห

ราศีไหนในปี สองพัน

อย่าลงทุนอยู่นิ่ง
อย่าแกว่งเท้าหาเสี้ยน
ราศีมีนเนี่ย

เป็นปีของการพลิกฟื้นของวงการบันเทิง

รุ่นหนึ่งตายรุ่นหนึ่งเกิดจำได้ไหม

ฟังดิฟังดิ เดี๋ยวฟัง ถอยถอย ไม่ไม่
แล้วมันคือคนรุ่นเก่าที่ยังอยู่ได้
พี่ม้ามดดำรถเมย์ก็กลางเก่า

มันอยู่ได้ในกระแสสองปีที่ผ่านมาแปลว่ารอด

สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมามันเป็นปีแห่งดาราขายตัว
มีดารานักแสดงคนวงการ

ที่เราเรื่องนี้มันเป็นเรื่องดวง

แต่พอปีสองพันห้าสิบเก้านะลาหูยกสิบหกมกราคมนะ
ลาหูจะไปเป็นประเกษตรมันจะเป็นไปของมันก็จะ
มันจะขยับเดินหน้า มันจะไม่ได้รุ่งโรจน์ที่สุด
แต่มันจะไป จะไปของมันได้แหละ
มันจะไม่ใช่หยุดชะงักนิ่งงงมันจะไปได้
แล้วมันก็เป็นข่าวดีว่าช่องจะเป็นไปตามช่อง
ช่องจะเป็นไปตามช่อง ดิจิตอลทีวีเนี่ย
ช่องหนึ่งช่องอะไรช่องสองไทยรัฐทีวีช่องสามสองปุ๊บ

เรียงตามลำดับไม่มีใครสามารถไปกำหนดอะไรได้

ของทีวีในยุคปัจจุบันก็คือจานดาวเทียม
เจ้าของจานเดิมไปจูนช่องตามคนจ่ายเงิน
บริษัทนี้จ่ายเงินมากอยู่ช่องนี้

มันก็จะดีขึ้น แน่นอนคนจะหาเจอคนจะจำเลยจะดีขึ้น
ตอนนี้ไทยรัฐทีวีอาจจะถูกเวียงไปตรงนู้นนี้ตอนนี้เขาลงล็อก
จริงเราสังเกตว่าดาราที่เกิดใหม่จริงไม่มีดังนะ
เมื่อปีที่ผ่านมาตลอดหนึ่งปีไม่มีดาราใหม่
มันต้องเกิดปีห้าสี่ห้าห้าถูก
ราที่ดังกลับมาเป็นซุปตาจริงๆคุณดูสิไม่ใช่แบบว่าเพิ่งมาเรื่องไม่ใช่เหมือนเจมส์จิไม่ใช่ไม่เหมือนว่าเจมส์จิที่แบบเรื่องเดียวแล้วตู้มอะ มันจะต้องเป็นดาราที่อยู่มานานแล้วแล้วอยู่ดี
อย่างอีพุทธอย่างเงี้ยบทจะเปี้ยงก็คือเปี้ยงขึ้นมาเลยหรือจรจินดาโชธอย่างเงี้ยบทจะเปี้ยงรัดเกล้าอย่างเงี้ย ก่อนฉันเป็นพิธีกรอีก อยู่มาตั้งนาน เออนี่เป็นหมอดูก็เพิ่งจะเห็นอัศจรรย์จากสิ่งที่มดดำได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จริงครับ แล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ดาราที่เคยดังแล้วหายไปแล้วและถ้าเกิดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มามีผลงานจะดังขึ้นมาอีก ย้อนยุคดังกลุ่มพาเลทกลุ่มดนตรีต่างๆ
จะมาหมดนะ จะแบบว่ามีแบบ แต่งฟ้าแรบแต่งสายฟ้าแรบอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ จะมี แองจี้อาการุณาตัดภาพไปที่แองจี้โพลิพัสคำถามต่อไป
งจี้ขาเชิญค่ะถามค่ะแองจี้ขา หนูอยากรู้ค่ะ จะได้ทำข่าวถูกว่าจะมีแบบอ่าท้องรวดเร็วไหมแต่งฟ้าแลบไหมน้องได้เตรียมใจ อะแองจี้
โพลิพัสคืออย่างนี้นะครับขณะนี้แองจี้โพลิพัสซึ่งเป็นคนคุณภาพของโพลิพัส
แล้วมาผลิตงานให้กับไทยรัฐทีวีนะครับ
คือเขาเป็นคนคุณภาพจริงครับเขาเป็นคนไม่ต่อแหลเป็นคนหน้าตาดี
ผมต้องยอมตอบทั้งที่ผมในปีสองพันห้าร้อยเก้านี้ผมเป็นคนปีชงนะ
คนเกิดดาราดาราที่เกิดราศีสิงศ์ ราศี ราศีกุมสองราศีนี้
ไม่ทันตั้งใจตั้งตัว เพราะฉะนั้นแองจี้จ๋าก็ไปประมวลว่า
ใครเกิดดาราคนไหนเกิดสิงคนไหนเกิดจดยังเลยจด
แต่อันนี้เกิดสิงจะท้องเหรอจ๊ะ
มีสามีแบบสายฟ้าแลบหรือเปล่า จะมีแล้วต้องไป ตั้งหน้าตั้งตาหาแล้วเออ ท้องอืดเลยสิ จะผอมผอมแบบสายฟ้าแลบ ไม่ได้ผอมอ้วนแต่ มีผัว ไม่หรอก ไม่รู้ว่าโดนเด็กโดนข่มขืนหรือเปล่าวะ ว้าย ตอนเนี้ย
ดารานี่นะเอาดวงมาเป็นแบบเป็นร้อยคนแล้วให้ดูดูดูก็ดูมาทุกปี
นั้นปีนี้เลยหยุดเพราะฉะนั้นเอางี้ที่ทายไปตอนนี้นะคนไม่
รู้หรอกว่าใคร แต่ดาราที่เกิดสิงห์กับกุมเนี่ยตอนนี้หัวหดแล้วครับ
เองรู้คนเดียว เดิมทีเดียวเนี่ยเขารู้กันทั้งประเทศ เองจะได้ระวังตอนนี้ เองต้องไปหนาวสันหลังอยู่คนเดียว
ผู้ชายก็อย่าไม่ใช่ผู้หญิงท้องผู้ชายก็อาจจะไป ไปทำเขาท้อง
เนี่ยนะเนื่องจากลาหูทับแล้วเล็งเนี่ยนะมันมีเกณฑ์อะไรนะ
อีกแล้ว นี่แหละสิงกับ อะไรราศีอะไรนะสิงกับกุม สิงห์กับกุมเนี่ยมันมีเรื่องดีทางงาน
แต่เรื่องอุบัติเหตุแบบฉับพลัน มันจะมี อ๋อคืองานดีด้วย
จำได้ไหมรถเมย์ปีสองร้อยสี่สิบประมาณสี่สิบกว่าเนี่ยนะแบบสี่สิบเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ปรากฏการณ์เกิดขึ้น
แต่วงการบันเทิงจะมีแบบหวาดเสียว ภัยทางอากาศ จำคุณเจมส์
เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์ เครื่องบินไปตกรอดจำได้ไหมแต่นั้นตายหลายคนนะแต่เขารอดนะ
เขารอดกับผู้จัดการเขาอะอีเอก หัวแข็งมากอีเอกหัวแข็งมาก ดาราที่
ดาราที่เกิดราศีสิงกุมพิจิกต้องระวัง
สามละแล้วคนทั่วไปธรรมดาต้องระวังไหมฮะ เหมือนกันไหมคะ
คืองี้นะ ดวงดารากับคนทั่วไปมันต่างกันไงอาจารย์
คนทั่วไปดูดาราที่ดังไว้เป็นตัวอย่างให้จดจำว่ามันอยู่ราศีก็ได้กับเรา
หมอลักษณ์มันไม่ดูดวงให้คนทั่วไปเพราะว่าหมอลักษณ์ไม่ได้มีโอกาสได้เจอ
เขาเชิญหมอลักษณ์มาทำรายการก็เจอคนดังๆเวลาหมอลักษณ์ทายคนดังที่อยู่ราศีเดียวกับเรา
เราก็จำไว้ว่าเราต้องได้ดูเพราะมันทายให้ด้วย
เข้าใจไหมก็ง่ายเข้าใจไหมเพราะผมไม่สามารถไปดูทุกคนได้ที่เป็นคนคนทั่วไป
ทีนี้คนมีเคราะห์มีภัยนะ คนมีเคราะห์มีภัย สวมเอาไว้อย่าได้กลัว
นี่ มามาสวมก่อน แม่แกะออกมาสวม
เหรียญลาหูทรงคุดเนี่ยถามหน่อยอาจารย์ก็ใส่นี่ถามหน่อยถามหน่อยพี่ม้านะมดดำเคยนั่งเครื่อง
ที่ตกน่ากลัว แล้วทุกคนบนเครื่องบินเห็นไหม นะโมตัสสะนะโม ไม่มีใครเลยพระอยู่ที่ใจพระอยู่ที่ใจมีไหมถูกต้องไหม โอ้ยหวาดเสียวเกาะ
มีแต่ คือเกาะ เกาะนิ่งเลยอะกลัวเลยอะเออใช่ไหม มีไว้เนี่ยราหูเปลี่ยนแปลงภัยบัติจากร้ายกับดีอย่างน้อยสุดก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวอย่างเนี้ยไม่ได้แขวนองค์เดียวนะนี่นี่นี่ พระ กิ่งอะ แขวน เลยนะ เล่นของเนี่ยเออเนี่ยพระมี คืออะไร พระกริ่ง นั่นอย่างหนักนี่ไงอย่างหนักเลยเนี่ยเบล อเลยของอาจารย์ ข้างในเป็นพระอะไรคะพระพระกิ่ง
ศีตุลต้องมีนะเดี๋ยวจะหาให้ราศีตุลเนี่ยพระกริ่ง
นะฮะทั้งหมดทั้งมวลแน่นอนวันนี้วันปี

เราจัดชุดใหญ่ให้เลยแล้วกันสิ่งที่ต้องระวังในปี สองพันห้า
ต้องระวังอะไรบ้างฮะเกี่ยวกับภัยพิบัติหรือภัยทางธรรมชาติ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นปีแห่งความเหนื่อยยาก แต่คนสู้ คนตั้งใจ คนจริงของจริงเกิด
เข้าใจไหมคืออย่างนี้ดวงเมืองเนี่ยเกิดปีขาน
คือวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันสามร้อยยี่สิบห้าเนี่ยปีนั้นตามปีนักศัตริย์เป็นปีขาน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยเป็นปีวอกลิง ขานเนี่ยเป็นไฟนะลิงเนี่ยเป็นไม้นะเดิม
แต่ปีในนั้นที่พูดถึงเนี่ยไม้กับไฟมันเผาลุกกัน

ดวงเมืองประเทศไทยผูกไว้กับดวงกษัตริย์
ประเทศไทยต้องมีกษัตริย์ไปตลอดการเพราะพระอาทิตย์กุมชะตาเมือง

ตามใดคนไทยยังยอยกศรัทธาจงรักภักดี
เมืองนี้ไปได้ด้วยกษัตริย์นำพาพระบารมีปกเกล้าคุ้มเกต

ปีสองพันร้อยห้าสิบเก้ามันเป็นปีเหมือนเราเสียกรุงอะ

แต่อย่าลืมนะในขณะที่เราเสียกรุงศรียุธยา
มันก็มีก๊กนั้นก๊กนู้นก๊กนี้เกิดถูกต้องไหม

แต่มีก๊กหนึ่งก๊กพระเจ้าตากซึ่งเป็นสามัญชน

กำลังจะบอกให้ฟังว่าเวลาปีสองพันห้าร้อย
เศรษฐีใหญ่จะไม่กล้าลงทุนใหญ่

ที่มีเงินน้อยแต่ทำจริง

อ๋อโอเค ขี่ม้าไปปลูกพืชออร์แกนิกปุ๊บ

แน่นอนสองวันเต็มนะฮะ
ต้องบอกว่าขอบคุณอาจารย์อาจารย์รักสัญญาแล้วนะฮะก่อนวันที่สิบหก ต้องมาอีก

ขอบคุณอาจารย์ลักษณ์มากขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากเลยทีเดียวนะคะ
แล้ววันนี้เราคงต้องลาคำว่าสวัสดีปีใหม่กลับมาเจอกันใหม่ ปีนี้อะเนาะ วันที่สองเนาะ แน่นอนสิเออ
วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีค่ะ